ดูกรณีของภูมิกับเบิ้มหน่อย

ซึ่งถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาสายตรงของสารวัตรสิวนะครับ

ตำรวจสพคูคศจังหวัดปฐุมธานี
เข้าตรวจสอบศพของพันธ์ตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงศ์
ภูมิกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
หรือว่าภูมิกับเบิ้มอายุ สี่สิบสี่ ปี
ที่ใช้อาวุธปืนยิงตัวเองภายในบ้านพักย่านคูคศ

เนื่องจากเป็นคนชักชวนสารวัตรสิว

จนถูกนายหน่องยิงเสียชีวิต
อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในตำรวจ ยี่สิบแปด นาย
ที่ถูกสั่งสอบข้อเท็จจริงในคดีนี้
ก่อนที่ภูมิกับเบิ้มจะเสียชีวิตหนึ่งวัน
ต้องย้อนไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะฮะ
คือภูมิกับเบิ้มได้ไปกินข้าวกับเพื่อน
ตลาดบุญเจริญย่านเมืองทองนนทบุรี
เพราะเพื่อนก็เห็นว่าภูมิกับเบิ้มเศร้า
แล้วก็เครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะครับ
เพื่อนพยายามไม่ให้ภูมิกับเบิ้มกลับบ้านนะ
ให้เปิดโรงแรมที่พักย่านเมืองทอง
เพื่อจะพักค้างคืนที่นั่น
แต่ต่อมาตอนเช้าของวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับ
เพื่อนก็จะไปรับที่โรงแรมแห่งนั้น
แต่ปรากฏว่าทั้งโทรไปภูมิกับเบิ้มก็ไม่รับ

ก็ไม่พบตัวของภูมิกับเบิ้มอยู่ที่โรงแรมย่านเมืองทองนะครับ
มาตรวจสอบภาพวงจรปิดของโรงแรม
ก็พบว่าเวลาตีสี่สิบห้านาทีของวันที่ สิบเอ็ด กันยายน
ภูมิกับเบิ้มเดินออกจากโรงแรมแล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่สีชมพู
มุ่งหน้ากลับบ้านที่ย่านคูคศปฐุมธานีนะครับ
ไล่เลี่ยงกันต่อฮะจากนั้น สี่นาฬิกาห้าสิบนาทีตีสี่กว่าจะตีห้าเนี่ยนะครับ
กล้องวงจรปิดในหมู่บ้านจับภาพแท็กซี่คันดังกล่าวเนี่ย
ขับเข้ามาส่งภายในซอยบ้านของภูมิกับเบิ้ม
แล้วก็จอดส่งในเวลาตีสี่ห้าสิบเอ็ดนาที
จากนั้นครับภูมิกับเบิ้มปีนรั้วเข้าบ้านของตัวเอง
โดยไม่มีใครตามภูมิกับเบิ้มมานะครับ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวได้รับคลิปวงจรปิดในหมู่บ้าน
อีกคลิปหนึ่งนะครับหลังจากที่แท็กซี่สีชมพูเข้ามาส่ง
คุณผู้ชมดูช่วงของเวลาไว้ด้วยนะฮะ
แท็กซี่สีชมพูคันนี้นะฮะเข้ามาส่งภูมิกับเบิ้ม
ภูมิกับลงจากรถเข้าบ้านไปแล้ว
แท็กซี่ไปกลับรถฮะย้อนกลับมาทางบ้านของภูมิกับ
แล้วก็ออกจากหมู่บ้านใช่ดูเวลาด้วยนะครับ
ขณะนั้นเป็นเวลาตีสี่ห้าสิบสามนาทีทุกอย่างยังเป็นปกติ
นอกจากดูภาพในคลิปแล้วต้องฟังเสียงด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะอีกไม่กี่นาทีต่อมาประมาณสามนาทีนะครับ
ในเวลาตีสี่ห้าสิบสี่นาทีมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
คุณผู้ชมดูคลิปแล้วก็ฟังเสียงนะฮะ
คุณผู้ชมคะเสียงปืนที่ได้ยินตอนตีสี่ห้าสิบห้านาที
สี่สิบเจ็ดวินะอันนั้นคือเวลาที่อยู่ในกล้อง
แต่เวลาจริงคือตีสี่ห้าสิบสี่นาทีสามสิบสองวิ
นี่ค่ะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียงปั้ง
นาทีที่ผู้กำกับเบิ้มยิง
นะครับคือจริงกล้องที่ได้มาภาพเซิร์ฟเวอร์ที่ได้มา
ก็เวลาจะไม่ตรงกับเวลาจริง
ก็ต้องนับถอยหลังลงมานิดหนึ่งนะครับ
ก็ตรงนี้จะสอดคล้องกับการตรวจสอบเบื้องต้น
ที่ว่าภูมิกับเบิ้มตายมาแล้วประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง
ใช่นะครับมันก็จะเป็นช่วงเวลาเดียวกันเลย
คาดว่าเสียงปืนที่ดังขึ้นดังจากบ้านภูมิกับเบิ้มนี่แหละครับ

ใช้เวลาในการไคร่ครวนอยู่ไม่นานสักประมาณสามนาที

กระทั่งเพื่อนของภูมิกับเบิ้มตามมาดูที่บ้านพักในช่วงบ่าย

นอกจากนี้มีรายงานข่าวว่าภูมิกับเบิ้ม
แชทกลุ่มไลน์ของเพื่อนนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่น ห้าสิบห้า
ในช่วงเช้าก่อนวันที่จะไปกินข้าวกันที่โรงแรมย่านเมืองทอง

ซึ่งในแชทเพื่อนต่างให้กำลังใจ
และไม่มีใครคาดคิดว่าภูมิกับเบิ้มจะจบชีวิตแบบนี้นะครับ
ขณะเดียวกันมีข้อมูลว่าภูมิกับเบิ้ม
ถอนตัวเองจากกลุ่มไลน์ออก
ที่ได้พูดคุยกับเพื่อนฝูงรวมถึงคนใกล้ชิด
ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันอาทิตย์ที่สิบกันยายน
ก่อนจะมาเสียชีวิตอีกหนึ่งวันต่อมานะครับ
ขณะที่พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิต
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ
เปิดเผยจากการเข้าตรวจสอบบ้านพักของภูมิกับเบิ้ม
สภาพบ้านพักปิดมิดชิดไม่มีร่องรอยงัดแงะ
แล้วก็ไม่พบจดหมายลาตายหรือว่าข้อความที่แสดงว่า
กับเบิ้มจะเขียนทิ้งไว้ส่วนข้อมูลภายในโทรศัพท์มือถือ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าติดต่อใครเป็นคนสุดท้ายนะครับ

รถแท็กซี่คันที่ไปรับผู้กำกับเบิ้มแล้วก็มาส่งที่บ้านเนี่ย
นักข่าวของเรานะได้คุยกับโชเฟอร์แท็กซี่
เล่าให้ฟังนะว่าวันที่เกิดเหตุสิบเอ็ดกันยา
ตอนสักตีสี่กว่าเนี่ยนะขับแท็กซี่ไปแถววงเวียนเมืองทอง
แล้วก็อะผู้กำกับเบิ้มเรียกเรียกใช้บริการ
ก็บอกว่าให้ไปส่งแถวคลองสองปฐุมธานีนะ
ภูมิกับเบิ้มบอกนะคะบอกว่าเดี๋ยวผมจะเป็นคนบอกเส้นทางเอง
ทีนี้ ระหว่างที่นั่งรถแท็กซี่
คุณผู้ชมลองนึกภาพถ้าเป็นตัวเองเป็นผู้โดยสาร
นั่งอยู่บนรถเวลาที่เราไม่รู้จะทำอะไร
แล้วก็มาเล่นมาแชทมาคุยอะไรก็แล้วแต่
ผู้กำกับเบิ้มไม่ได้เล่นมือถือ
ไม่ได้คุยอะไรนอกจากการบอกเส้นทาง

ก็เรียกเก็บค่าแท็กซี่สองร้อยยี่สิบบาทวันนั้น
ภูมิกับเบิ้มให้มาเกินค่ะให้มาสามร้อยบาท

แล้วก็ออกมานอกหมู่บ้าน

เพราะว่าตัวโชเฟอร์เองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านหลังไหนนะคะ
มีลายตรงกลางสามลายสามเหลี่ยมเหมือน
ก็ไม่ปกตินะครับ ก็ไม่ได้คุยกันครับ
บอกว่าจะไปลำลูกกาคลองสองแค่นั้น
แต่เขาไม่ได้เมาไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมครับคุณลุงครับดูทรงแล้ว
ไม่ไม่มองนั่งแต่นั่งนิ่งอะนั่งนิ่งเลย
อืมก็คือคุณลุงรับเคราะห์ตั้งแต่ตรงไหนนะตั้งแต่เอ่อตรงเมืองทองใช่ไหมครับคุณลุงครับ

เขาตอนนั้นจ่ายค่าแท็กซี่ไปเท่าไหร่ได้คุณลุงที่มาถึง

เขาไม่เอาตังค์ทอนไง ลงก็ผมไม่ได้ว่าไม่รู้ว่าบ้านตรงไหนด้วยไม่ได้ไม่ได้มองไง อืม
มแสดงว่าพอส่งเสร็จคุณลุงก็กลับไปเลยประมาณนี้เนาะ
อ่า
คุณผู้ชมคะ เรื่องของภูมิกับเบิ้มนี่ก็กลายเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นมาใหม่อีกเรื่องหนึ่ง ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปอีกสักนิดนึงไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ณวันที่เกิดเหตุอยู่ที่โรงพยาบาลเมื่อหลังเกิดเหตุหลังจากที่ทางด้านของสารวัตรแบงค์หรือสารวัตรสิวถูกยิง
แล้วถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปดูกันหน่อยในจุดนี้เนี่ย
ภูมิกับเบิ้มเนี่ยมีท่าทีแบบไหนอย่างไรนี่คือจังหวะนาที
ตอนที่ทางด้านของสารวัตรแบงค์นะคะมาถึงบริเวณหน้าห้องฉุกเฉิน
ของโรงพยาบาลหมู่เจนเองนะคะก็ลงมาจากรถมีตำรวจสองนายค่ะ
รีบนำตัวทางด้านของสารวัตรแบงค์เนี่ยขึ้นเปลของรถของโรงพยาบาล
หลังจากนั้นเข็นเข้าไปค่ะนี่แหละค่ะจังหวะนี้
ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะหลังจากนั้นเนี่ย
คือจริงเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่านอกเหนือจากสารวัตรสิวแล้ว
จะเห็นนะคะว่าหลังจากที่รถของสารวัตรสิวมาแล้ว
จะมีรถอีกคันนึงตามมาทันทีค่ะเป็นรถเก๋ง
อันนี้คือรถเก๋งสีบรอนเงินอันนี้เป็นรถกระบะ
กล้องวงจรปิดหน้าห้องฉุกเฉินตามมาแล้วก็เข้าห้องฉุกเฉินเช่นเดียวกัน
อย่างที่บอกรถคันนี้นะคะก็มีพันธบทโทวสินมา
ที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บทีนี้มีทางด้านภูมิกับเบิ้มนะคะ
คุณผู้ชมคะลงมาจากประตูฝั่งคนนั่งค่ะ
คือพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ คันนี้นะคะที่ภูมิกับเบิ้มมา
ส่วนผู้ชายเสื้อสีเขียวที่อยู่หลังกระบะประคองคนเจ็บนะคะ
ก็คือพันตำรวจโทนรงค์ค่ะเป็นสารวัตรฝ่ายอำนวยการของกองตำรวจทางหลวง
พลขับเนี่ยตอนนั้นเนี่ยยังไม่ทราบว่าเป็นใครนะคะต่อจากนั้นนี่รถคันที่สอง
จนกระทั่งค่ะรถคันที่สามเป็นเก๋งสีดำขับตามมาอีกหนึ่งคัน
ครับ คนขับทราบต่อมาคือพันตำรวจโทภัทรวรยาวิสุทธ์
สารวัตรสอบสวนของสภ.สะยายโสมนะคะ แล้วทั้งสี่คนเข้าไปที่ห้องฉุกเฉิน ค่ะ
นำตัวคนเจ็บนะคะเข้าสู่ห้องฉุกเฉินให้หมอและพยาบาล
ให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะ
มีตำรวจอีกสองนายที่ตามมาหลังจากทั้งสองคนเนี่ย
คนเจ็บถูกนำตัวมารักษา คือพันตำรวจเอกกฤษฎาพร
ผู้กำกับสนพญาไทก็เป็นประเด็นกันไปเมื่อก่อนหน้านี้
ที่บอกว่าไปร่วมงานเลี้ยงแล้วก็มีพลขับคือจ่าสิบตรีจารุวัฒน์นะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม มาแล้วนะคะเดินเข้าไป ครับ
ทีมข่าวเนี่ยได้วงจรปิดหลังจากที่ทางด้านสารวัตรสิว
และพันตำรวจโทวสินคนเจ็บที่ถูกลูกหลงเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
ประมาณช่วงเวลาสามทุ่มสี่สิบสามนาทีคุณผู้ชมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องฉุกเฉิน
จริงเมื่อวานนี้เราเปิดคลิปกล้องวงจรปิดอันนี้ไปแล้ว
จะเห็นเลยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายยืนด้วยความท่าทีร้อนรนและกังวลใจ
โดยเฉพาะเราจะโฟกัสไปที่ทางด้านของผู้กำกับเบิ้ม ผู้กำกับเบิ้มมีสีหน้าที่ค่อนข้างเคร่งเครียดนะคะ
คือเคร่งเครียดมากคือภูมิกับเบิ้มเนี่ยก็คือทางด้านของพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสง
คุณผู้ชมเราวงไว้ให้สีเหลืองตรงนั้นใส่เสื้อสีดำเห็นไหมคะยืนอยู่ตรงนั้น
กำลังยืนมองอยู่ตรงนั้นแหละค่ะในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลัง ช่วยชีวิตสารวัตรสิวค่ะครับ
สีหน้าเคร่งเครียดส่วนทางด้านของผู้กำกับสนพญาไทท่านก็เคร่งเครียดเช่นเดียวกัน
ตำรวจหลายนายมีการใช้โทรศัพท์ตลอดเวลา ก่อนจะมีนายตำรวจระดับสูง
ยศพันตำรวจเอกเดินมาคุยโทรศัพท์ในห้องฉุกเฉินจังหวะนี้ผู้กำกับเบิ้มพยักหน้าทักทายนะคะ
หมู่เจนเองเดินเข้าไปคุยกับพยาพยาบาลที่อยู่หน้าห้องกู้ชีวิต หลังจากนั้นพันตำรวจเอกกฤษฎาพรเข้าไปฟังพยาบาลอธิบาย
หมู่เจนเดินยกมือขึ้นมาแล้วก็จะสังเกตเห็นจังหวะนั่นแหละค่ะที่บอกว่าเอ๊ะที่มือของหมู่เจนคล้ายกับมีคราบเลือด
ซึ่งอาจจะมาจากการที่ไปประคองทางด้านของสารวัสสิวลงจากรถ
อันนี้คือเราต้องการให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูว่าภูมิกับเบิ้มอยู่ตรงไหนจุดไหน
มีท่าทีเคร่งเครียดอย่างไรตอนที่มาถึงโรงพยาบาลและอยู่ในห้องฉุกเฉินนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ทางด้านของคุณสงกรานต์เตชะนรงค์นะฮะมีการโพสต์ ไอ จี
ที่เคยถ่ายภาพร่วมกับภูมิกับเบิ้มด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าสมัยตอนภูมิกับเบิ้มอยู่กองปราบ
แล้วก็ใส่ข้อความแบบนี้ครับขอให้ลูกพี่ไปสู่สุขติครับ
ขอบพระคุณพี่มากนะครับที่คอยให้โอกาสน้องแล้วก็ความเมตตาตลอดเวลา
เป็นเกียรติมากครับที่ได้รู้จักกับพี่
มีคนเข้ามาแสดงความเสียใจกับครอบครัวของภูมิกับเบิ้มจำนวนมากนะครับ
ต่อครอบครัวของภูมิกับเบิ้มพร้อมกับประวัติของภูมิกับนะครับ
ว่ามีการจบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สามสิบ
แล้วก็เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น ห้าสิบห้า
ผ่านการฝึกอบรมหลายหลักสูตรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เช่นหลักสูตรการอารักษาบุคคลสำคัญแล้วก็หลักสูตรอื่นอีก
ใช่ค่ะอย่างหลักสูตรกระโดดร่มใหม่แบบกระตุกเอง
รวมถึงผ่านการทำงานมามากมายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานสืบสวนสอบสวนรวมถึงงานป้องกันและปราบปราม

เขาบอกว่าภูมิกับเบิ้มก็ถือว่าเป็นหนึ่งนายตำรวจที่มีฝีมือนะ
ซึ่งเมื่อวานี้ทางพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษร
ที่ท่านไปออกรายการต่างนะตอนนี้ที่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคดี
กำนันนกให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกว่าก็รู้สึกตกใจนะ
อยู่หน่วยคอมมาโดมาก่อนผ่านหลักสูตรที่สุดยอดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็คือหลักสูตรนเรสวนสองหกหนึ่งทั้งโดดทั้งดิ่งพระสุธา
เรียกว่าครบเครื่องที่จะเป็นนักรบด้วยนะครับ
แต่พอย้ายมาที่ตำรวจทางหลวงแล้วเกิดเหตุ
ลูกน้องถูกยิงเสียชีวิตภูมิกับเบิ้มก็คงจะเสียใจที่พาน้องไปตาย
และสังคมก็กดดันว่าทำไมไม่ช่วยน้องนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะที่ห้องรับศพโรงพยาบาลภูมิพลค่ะ
ครอบครัวเนี่ยก็ช่วยกันนะคะเตรียมร่างของพันธุ์ตำรวจเอกวชิรา
หรือว่าผู้กำกับเบิ้มเนี่ยค่ะนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะคะ
มีรถตู้จากมูลนิธิร่วมกระตันยูแล้วก็รถตำรวจทางหลวงนำขบวน
นำร่างของผู้อำกับเบิ้มสู่วัดตรีทศเทพ
สถานที่ที่จะประกอบพิธีชาปนกิจนะคะโดยตำรวจทางหลวงเนี่ยก็ได้ให้เอ่อ
โดยตำรวจทางหลวงทางผู้ใต้บังคับบัญชาของผู้กำกับเบิ้มเนี่ยนะคะ
ก็มีการจัดเตรียมชุดเครื่องแบบส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่
เพื่อสวมใส่ให้กับภูมิกับเบิ้มและครอบครัวเองเนี่ย
ก็มีการมายื่นเอกสารรอรับศพตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ทีนี้สื่อก็ไปพยายามจะสัมภาษณ์นี่แหละค่ะแต่ว่าทางครอบครัวเองเข้าใจนะคะ
ว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกที่จะออกมาปรากฏตัวหรือว่าให้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะ
คุณผู้ชมฮะกรณีภูมิกับเบิ้มที่ยิงตัวเองเสียชีวิตภายในบ้าน
ก็ยังมีประเด็นที่ต้องตรวจสอบเรื่องของเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติ
มันเป็นโรบอตที่ตัวหมุนที่กลิ้งไปกลิ้งมา

ใช่เพราะว่าตอนที่ไปเจอน่ะคือคราบเลือดเป็นลักษณะแบบวนอยู่นะคะ
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบแล้วก็หัวกระสุนที่เจอที่บ้านพักด้วย
ใช่แล้วก็เป็นหัวกระสุนที่เห็นบอกว่ามีข้อมูลมาแล้วนะ
ว่าอยู่ในเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยนะครับ